ก็เหมือนเราก็มาในฐานะรุ่นพี่ด้วย
แล้วก็คือก็เป็นรุ่นพี่ที่อยากจะนึกถึงโรงเรียนบ้านเกิดเราเสมอ

กับน้องๆที่จะ เป็น The Winner จะต้องมีอย่างไรบ้างครับ ค่ะ

คือเราเองก็เหมือนพอได้กลับมามองนะ
มันก็นึกถึงแบบบรรยากาศเก่าๆตอนเราได้ประกวด
จะมีความมีเสน่ห์อะไรบางอย่างที่แบบเจ๋งดี

คือเหมือนเชื่อว่าเวทีก็โตไปกับเราโตมากขึ้นเรื่อยๆมาตรฐานก็สูงขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ก็เลยแบบว่าเหมือนเจออะเราเจอพี่มดดำใช่
เราก็เล่าว่าพี่มดดำถามเราก็มันก็เคยมีพี่

ช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ย

ก็จริงๆเต็งหนึ่งคือถือเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันนะคะ
แล้วก็เหมือนอย่างล่าสุดที่แบบ
ตอนตอนแรกเชียร์ไม่แน่ใจว่ามีประเด็นอะไรเกิดขึ้น
แต่ว่าเชียร์เห็นเต็งหนึ่งเขาทวิตอะไรสักอย่าง
เราก็เข้าไปให้กำลังใจเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเอ้ย

คือณตอนนั้นสารภาพว่าเราแบบไม่ได้รู้เรื่องอะไรจริงๆ แต่แค่อยากให้กำลังใจเขา
แล้วก็เห็นว่าอ๋อค่อยมาย้อนดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนคนนี้อยู่เสมออยู่แล้วอะค่ะ ก็ดีใจที่เขามีความสุข
เราก็ไม่ได้ตกใจที่แบบโอ้ยอยู่ๆเขาเปิดตัว
คือเชียร์ว่าเหมือนอะไรก็ตามที่เราเห็นว่าใครทำอะไรแล้วมีความสุขเรายินดีด้วยเสมออยู่แล้วมัน
มันไม่ใช่เรื่องจำเป็นว่าต้องมาตกใจหรือต้องมาแบบเฮ้ยอ้าวเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ย

แล้วจริงๆตอนนี้สถานะหัวใจเป็นไง

บิ๊กภูชิสาเหรอคะ ไม่เจอเขานานแล้ว นานมาก
นี่แหละพี่บิ๊กหล่อๆเนี่ยแหละค่ะ

ตามสบายเลยค่ะ อ่าแล้วคน
กับพี่แกได้คุยกันอยู่ป่ะคะ
คือเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันนะคะยังไงก็ต้องได้คุยกันอยู่แล้ว

นางก็ happy มั้งคะไปถามบิ๊กดีกว่า

ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะณตอนนี้

ก็คุยกันอยู่แล้วเป็นเพื่อนกัน
คุยคุย โสดค่ะ โสดค่ะ อะไร โสดนะคะ อะ มัลดีฟคุย พิเศษมากกว่าคนอื่น
คุยพี่เสกบอกมากกว่า พี่เส

เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะเอาอย่างนี้อืมค่ะ มาลดีฟทำไมนะคะ อะเอาอะไรอีกมาลดีฟเห รอ
ก็ไปกับชาเม่นี่ไปกับเต้ย ด้วย อ๋อ ชา เม่ใช่ค่ะก็ชาเม่คือ คือเนี่ยแน่คือเรารู้สึกว่าเออเราก็ทำอะไรหลายๆอย่างโดย

สนุกดีก็ต้องขอบคุณเต้ยด้วย
เพราะว่าก็เป็นหนึ่งสีสันที่ทำให้ทริปนี้คือทุกคนมีความสุขมาก
แล้วก็เหมือนเป็นภาพที่เชียร์กับเต้ยเองไม่ได้มีผลงานกันมาสักพักละ
แต่ว่าคือการได้ไปทริปครั้งนี้ก็เหมือนทำให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันนะคะ
ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่แบบเห็นภาพนี้แล้วก็ยังดีใจกันอยู่อะเนาะ อืม ค่ะ ค่ะแล้วจะ จิ้มต่อไหมคะจิ้มต่อ

อันนี้ต้องถามแฟนๆค่ะถามแฟนๆดีกว่า
แต่ว่าสำหรับเชียร์ก็ก็ดีใจที่เราได้กลับมาแบบ
เหมือนได้มีโมเมนต์หรือมีอะไรบางอย่างที่เราเหมือนก็ทำงานด้วย

แล้วแหละแต่เชียร์เชื่อว่าสำหรับคนที่จิ้นเขาไม่เคยผ่านนะคะ

คือไม่ว่าจะยังไงก็ตามก็คงจะหวังเสมอลุ้นเสมอ
อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ผู้ใหญ่ด้วยนะคะ
แล้วก็แล้วแต่แบบทั้งทั้งตัวเต้ยเองทั้งตัวเชียร์เองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าคือเราเองก็ค่อนข้างมีอะไรส่วนตัวหลายอย่างเหมือนกันอะไรแบบนี้
แต่ว่าก็ทั้งนี้ทั้งนั้นจริงก็อย่างหนึ่งละกัน

แต่เชียร์เชื่อว่าแฟนๆเขารอคอย
เนี่ยเป็นสิ่งที่เชียร์อยากขอบคุณที่สุดเลยค่ะ อืม อะปล่อยนางไปเนาะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่สุดเลยค่ะ